คุณนัทธิพัฒน์เห็นเห็นบอกว่าจำเลยสองคนที่รับสารภาพไปแล้ว
มันจะส่งผลไหมกับกับคดีที่เหลืออยู่กับอีกสี่คนที่เขา

และในเมื่อจำเลยที่หนึ่งและสองได้ทำการรับสารภาพต่อศาลไปเนี่ย
จำเลยที่สาม สี่ ห้าเขาเขาก็ต้องต้องต้องคิดอยู่แล้วล่ะครับ
บางทีอาจจะมีการ อนาคตเราอาจจะไม่รู้
อีกเดือนสองเดือนเขาอาจจะสารภาพก็ได้
คุณแม่เมื่อวานคุณปอคุณโรเบิร์ตได้คุยกันไหมฮะ
โอ้ คุยค่ะ

ก็ท่านท่านอายการแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีจำเลยสองคนสารภาพในคดี

พูดในศาลนะคะคุณแม่ยังไม่นึกเลยว่าจะเป็นปอกับเบิร์ต
ก็ฟังท่านเฉยเสร็จแล้วท่านก็ลุกขึ้น
ไปยืนต่อหน้าศาลแล้วก็บอกว่า มีจำเลยสองคนคือคุณตนุพล
ตนุพรนะคุณปอคุณปอตนุพัฒน์
ตนุพัฒน์กับคุณโรเบิร์ตนี่จะขอสารภาพค่ะในคดีค่ะ
ท่านสองคนก็ยืนขึ้นนะคะเคารพศาลแล้วก็ เอ่อ
สารก็ให้กล่าวอะไรบางอย่างสองคนนี้ก็กล่าวนะคะ
แล้วก็ให้คุณแม่พูดกล่าวอะไรด้วย
ว่าคุณแม่ยินยอมไหมลักษณะนั้นนะคะ
ยินยอมให้เขาสารภาพแล้วคุณแม่ยินยอมไหมที่เขาสารภาพมาแบบนี้
คุณแม่ก็บอกว่า ยินยอมแล้วก็ดีใจ ที่เขาสารภาพ
เขาก็เลยมากราบคุณแม่อีกกราบเท้าคุณแม่อีกทั้งสองคน
หรือฮะในศาล ในศาลเลยทีนี้คนมองกันใหญ่เลย
ทนายเต็มศาลเลย เขาก็ทำนะคะเขาก็ไม่อาย
ก็เลยกอดกันอยู่ตรงนั้นในการรับสารภาพของคุณปอคุณโรเบิร์ตนี่
ในในความหมายของคำว่าสารภาพนี่หมายหมายถึงว่ายังไงฮะ
เขาสารภาพโดย โดยเพราะว่า สารภาพผิด ในสิ่งที่เขาทำไป
เรื่องประมาทเนี่ยนะคะแต่ในรายละเอียดว่าเป็นยังไง
ใครไปอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ยในรายละเอียดเนี่ย
อยู่ที่คำให้การ ขอขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
ซึ่งตรงนี้ทางทีมของเราเนี่ยมีความ มั่นใจว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมในอนาคต
เนื่องจากว่ามันเป็นจิตสำนึกของคนนะครับ ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จำเลยที่หนึ่งและสองณวันนี้เขายอมรับสารภาพ

โดยที่จำเลยที่สาม สี่ ห้าเนี่ยก็อยู่บนเรือด้วยกัน
แต่ณวันนี้เขายังไม่ยอมรับสารภาพ
มันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คนคิดครับว่า
ทำไมจำเลยที่หนึ่งและสองเขาถึงสารภาพ
และทำไมสาม สี่ ห้าถึงยังไม่สารภาพ
แต่ถ้าเกิดในอีกมุมหนึ่งนะ คืออันนี้ผมก็ต้องต้องฟังทุกฝ่ายนะ
ก็แล้วแต่ถ้าท่านไหนอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
จะเป็นท่านที่อยู่บนเรือหรือว่าท่านที่สารภาพหรือยังไม่สารภาพก็แล้วแต่
แต่อีกมุมหนึ่งถ้าฟังจากคุณนาธิพัฒน์เนี่ย
เอาล่ะถ้าเกิดจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองเขาสารภาพ

มันก็ไม่ได้หมายความว่าอีกสามคนที่อยู่บนเรือ
เขาจะไปร่วมประมาทกับอีกสองคนก็ได้หรือเปล่าในมุมของเขา
ถ้าสารภาพแล้วก็อาจจะก็นี่ไงก็สองคนนี้เขาสารภาพไง
แสดงว่าอีกสามคนเขาก็ อาจจะไม่ได้มีส่วนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความประมาทตรงนั้นหรือเปล่า

ลำเดียวกันนะคะ คุณแม่กำลังจะมองว่า ขณะที่เกิดเหตุเนี่ย

ต้องเห็นว่าอะไรเกิดขึ้น
อันนี้คุณแม่มั่นใจตรงนี้เพราะว่า มั่นใจ

ภายในสิบเจ็ดมีนาใช่ไหม ใช่ครับ
ที่จะต้องมีการยื่นฟ้องคดีใหม่ ยื่นฟ้องใหม่